วันนี้เนี่ยสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
คุณใบเตยแล้วนะคะทุ่มห้าสิบสี่นาทีค่ะ
นี่นักข่าวไปรอเลย รถเบ้นสีขาวทะเบียนผอพึ่งศูนย์หกหนึ่งสาม
คือรถคันที่คันนี้ค่ะคือคันที่ขับเข้าไปรับ
คุณใบเตยนะคะ ถูกต้อง ทันทะสถานหญิงกลางนะฮะ
ว่าช่วงกลางวันเนี่ยมีการยื่นขอประกันตัว
แล้วสารท่านก็อนุญาตให้ประกันตัวแล้ว เป็นครั้งที่สามแล้ว
ที่คุณใบเตยขอยื่นซึ่งครั้งนี้สารอนุญาตให้ประกันตัวได้ค่ะ
สารก็ไปถึงทันทะสถานหญิงกลางแล้ววันนี้ก็ได้รับการปล่อยตัวเมื่อช่วงค่ำ

ถูกต้องค่ะยังเป็นจำเลยในคดีอยู่นะคะ
ซึ่งจากการสังเกตก็จะเห็นว่าคุณใบเตยนั่งเบาะหลังกับน้องชายนะคะคุณลุ๊ก
ซึ่งมีผู้จัดการนั่งเบาะหน้าพอรถน้องชายใบเตยออกไปจากทันทะสถานหญิงกลาง
สื่อก็พยายามจะเข้าไปสอบถามแหละแต่ว่าคุณใบเตยก็ไม่ได้ลดกระจกลงอะค่ะ
เพื่อที่จะพูดคุยอะไร คุณใบเตยใส่ชุดกระโปรงสีชมพูแขนตุ๊กตา

ไหนขอดูบรรยากาศตอนที่ตอนที่รถออกมาหน่อย
ทะเบียนรถดูเอานะครับ ศูนย์หกหนึ่งสาม นี่ก็เป็นรถของ อ๋อนี่ไงใบเตย ใบเตยใบเตย สี
ชมพูลายดอกนะครับสวมกระโปรงสีขาว เอ่อเธอสวมแมสครับคุณผู้ชมฮะ สู้ชีวิตมาก เห็นไหมครับทุกคน ก็

เชื่อว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะยังไม่พร้อมด้วยแหละ

แล้วเอาจริงถูกสื่อรุมขนาดนี้ก็

ก็คือคุณใบเตยก็จะออกมาแล้วก็นั่งเบาะหลังกับน้องชาย

เห็นไหมยกมือไหว้นะเห็นไหมคะคุณใบเตยก็ยกมือไหว้นั่นแหละ
ทีนี้เงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของคุณใบเตยนะคะก็คือ
ศาลเนี่ยก็อนุญาตในจำนวนเงินที่ครอบครัวคุณใบเตยพยายามยื่นมาตลอด

แล้วก็ต้องติดกำไรอีเอ็มห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
เว้นได้รับอนุญาตจากศาลแล้วก็ต้องมารายงานตัวทุกเดือน
ห้ามยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะคะ
ซึ่งทนายความของคุณใบเตยเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาก็ต่อสู้มาตลอดนั่นแหละ
ตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนยืนยันตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
คุณใบเตยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ซึ่งใบเตยบอกอย่างเดียวเลยว่าเขาอยากเจอลูกอยากเลี้ยงลูก

ตอนนี้เนี่ยลูกก็ยังไม่รู้นะคะว่าพ่อกับแม่ต้องโทษคดี
ทีนี้ประเด็นเรื่องของการประกันตัวดีเจแมนเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เขาบอกขอหารือกับแม่ของดีเจแมนก่อน
เพราะว่ารายละเอียดคดี ของดีเจแมน กับของ คุณใบเตยเนี่ยมันต่าง กันค่ะ ทีนี้ การกลับ ท่านผู้ชมเนี่ย ทางศาล เนี่ยเขาบอ กว่าศาลต้อง พิมพ์หมาย เพื่อที่จะมาให้ทาง แม่เนี่ยอาจจะมีบางส่วนนะครับที่ที่ที่ที่ต่างจากน้องไปอะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับแมนก็มีหลักฐานอยู่ครับ
ปรึกษาทางทางแม่ป๋องก่อนคุณแม่ก่อนนะครับว่าว่าจะมีขั้นตอนจะเพิ่มสาม น่าจะยื่นเร็วๆนี้ไหมฮะสำหรับดีเจแมน ผมว่าคงเร็วๆนี้ใช่ครับ เชื่อว่าหลายคนจำกันได้
ยังไงขอย้อนไปทบทวนนิดนึงแล้วกันนะ
จริงคดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ผู้ต้องหาหลักเนี่ยคือนายอภิรักษ์โกธิ
ซึ่งดีเจแมนเนี่ยร่วมลงทุนไปด้วยหนึ่งแสนบาท
แล้วมาเจอทีหลังว่ามันได้เงินปันผลจริงด้วยนี่นะ
ก็เลยมีการทยอยลงทุนเพิ่มเรื่อย
คือรวมเงินลงทุนไปอยู่ที่หนึ่งล้านบาท
แล้วก็มีรูปถ่ายที่นั่งร่วมโต๊ะกันด้วย
แล้วมีประเด็นว่านายอภิรักษ์เนี่ยโอนเงินที่ได้จากการทำผิด
เลยทำให้คุณใบเตยต้องเข้าไปผัวพันในเรื่องนี้
แต่เจ้าตัวเขายืนยันบอกว่าเงินสินสอดเนี่ยมันไม่ใช่เงินสด
แต่เป็นทรัพย์สินเป็นบ้านเป็นเพชรเป็นทอง
แล้วก็ปฏิเสธข่าวลือเรื่องที่นายอภิรักษ์เนี่ย
ซองงานแต่งสิบล้านด้วยว่าไม่จริง
แล้วก็บอกปฏิเสธว่าเธอไม่เคยร่วมลงทุนด้วย

รับทราบข้อกล่าวหาหลังตรวจสอบพบว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกัน
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันความบริสุทธิ์ใจ

เอาหนังสือแก้ข้อกล่าวหาและเอกสารธุรกรรมทางการเงิน
มอบให้จนครบหมดแล้วหลังจากที่มีการเลื่อนไป

เหมือนกับเขารู้จักกันก็จริง
แต่ว่าเขาก็แค่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการเช่าพระ
ส่วนคุณใบเตยก็บอกว่าเป็นเรื่องของการซื้อขายกระเป๋า

ทีนี้พอข้ามปีมาสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปีนี้ค่ะ ครับ
รองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
มาอีกหนึ่งเดือนสิบหกมีนาคม

เพราะมีเอกสารในคดีบางประเด็นยังพิจารณาไม่เสร็จ

เพราะตอนนั้นมีข่าวประเด็นทำนองว่าจะหนีหรือเปล่า

เขาก็เลยออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวกัน ครับ
เมษายนใบเตยเลื่อนฟังคำสั่งโดยส่งตัวแทนมาและแจ้งว่าป่วยนะคะ

กู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ข้อหาร่วมกันช่อกงประชาชน
และข้อหาร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็คือพรบคอม

มีการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวครั้งแรกแล้วแต่สารยกคำร้อง
โดยตัดสินว่ามีการกระทำเป็นขบวนการ

และจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับพวกกระทำความผิด

ทั้งคู่ก็เลยถูกส่งตรงเข้า

เพราะสารเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตไปแล้ว

โดยใบเตยแถลงต่อสารขอความเป็นธรรม
ขอให้สารให้โอกาสออกไปทำงานเลี้ยงชีพ
แล้วก็ทำหน้าที่แม่ในการดูแลลูก
จนกระทั่งวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน
สารอาญาพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราว

ขอยื่นประกันตัวสามครั้ง
และก็ได้ออกจากเรือนจำในครั้งที่สามนี้ค่ะ
รวมเวลาที่อยู่ในเรือนจำเนี่ย

ผู้ต้องหาล็อตแรกก็จะเป็นชุดอภิรักษ์โกธิ

และทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการสู้คดี

จะนัดวันพิพากษาเกี่ยวกับสารชั้นต้นตอนแรกเนี่ย